ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะวันนี้ได้เวลามาตีแสกหน้ากรณีเสือดำ
กรณีที่คุณเปรมชัยและพวกเข้าป่าล่าสัตว์ไปมาเรื่องนี้เนี่ยครบเดือนหนึ่งละ
คนรวยคนจนเนี่ยคุณนิวครับท่านผู้ชมครับมันไม่เสมอภาคกันใช่ไหม
มันต้องเสมอภาคสิคนไทยเหมือนกันอยู่ใต้กฎหมายเหมือนกัน
ว่าทุกวันนี้เนี่ยมีการประท้วงมีการออกข่าวว่า
คนรวยอย่างเปรมชัยเนี่ยแม่มันก็น่าเห็นใจนะ
เห็นใจลักษณะไหนครับเพราะคนรวยมีงานเป็นแสนล้านแบบเปรมชัย
ประธานซีโอเนี่ยแล้วเวลาตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตั้งแต่วันที่สามกุมภา สามกุมภาเข้าป่า ที่เข้าป่าไป
สี่กุมภาโดนเจ้าหน้าที่จับนะฮะพร้อมปืนพร้อมอาวุธปืนนะฮะ
และหนังเสือดำตอนนี้ก็มีแล้วใส่หน้ากากเสือดำนะฮะ
เขาออกมาประท้วงไงคะเห็นว่าทำไมคดีไม่คืบ
เขาเป็นกิจกรรมรวมพลคนพันเสือดำบ้างล่ะใส่หน้ากากเสือดำ
แสดงละครสวมหน้ากากล้อนะจำลองเหตุการณ์เสือดำที่ทุ่งใหญ่นเรศวร
อันนี้คือรวมพลคนเสือดำ เขาก็ออกมาเรียกร้องแทนเสือดำแหละ
มีคุณนิชานนครอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ทุกคนเห็นกระบวนการยุติธรรมไม่เที่ยงตรงจริงเราไม่มีความหวังในหลายคดี
จนกระทั่งดูเหมือนผู้มีอำนาจในสังคมไทยไม่ตำหนักไม่ตระหนัก
ก่อนนะฮะมูลนิธิสืบนาคสะเทียน
ทวงความคืบหน้าคดีล่าสัตว์ทุ่งใหญ่นะเลสวน
พิจารณาถึงพฤติการในคดีข้อเท็จจริงในเปรมชัยลักลอบ
นำอาวุธปืนซุกซ่อนเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ลักลอบตั้งแคมป์บริเวณไม่ได้รับอนุญาตประกอบอาหาร
จากเนื้อสัตว์ป่าพบซากสัตว์ป่า

สองคดีนี้ไม่ใช่คดีที่มีความสลับซับซ้อน
สาม กรมอุทยานสัตว์ป่า
เร่งรัดติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด
ขอให้รัฐบาลหน่วยงานของรัฐออกมายืนเคียงข้างประชาชน
พร้อมทำเรื่องเข้าพบพบตรท่านจักรทิพย์

จนกระทั่งคุณลสนาเรียกร้องให้มีการถวงดุลอำนาจ

เพื่อเป็นหลักประกันในด้านความยุติธรรมของสังคม

ถวงดุลการสอบสวนนะ
เหตุใดตำรวจต้องไปแก้ต่างให้คนยิงเสือดำ

ยังลงโทษภาคทันเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งความ

คุณนิวครับ อันนี้นานเท่าไหร่แล้วครับ ค่ะ
ตั้งแต่สี่กุมภามาวันนี้วันที่ห้า

คือผมก็ไม่ได้เข้าข้างใคร
แต่เดือนเดียวเนี่ยคุณจะให้สารโซเชียล
ตัดสินในเปรมชัยเลยก็คงจะลำบากอยู่นะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีกระแสโจมตีอย่างไร
แต่ผมก็ขอชี้แจงรายละเอียดนะฮะ
รายละเอียดมีครับว่าขั้นตอนไปถึงไหนทำอย่างไร
เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังว่าคดีนายเปรมชัยมีพิรุษหรือไม่
ระยะเวลาที่ผ่านมาเดือนนึงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น

มีการเรียกร้องมามากมายมีกระแสโจมตี
ทั้งโซเชียลทั้งอะไรต่าง
ถามว่าเราจะตัดสินได้ง่ายขนาดหนึ่งเดือนไหม
ระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยน้อยไปหรือมากไปหรือเพียงพอหรือไม่ นะครับ

คดีมีความอุกอาจผู้เกี่ยวข้อง
เป็นประธานบริษัทใหญ่สังคมจับตาแน่นอนครับ

ก็สิบกว่าปีนะต่อสู้
คือขั้นตอนของกฎหมายมันไม่ได้รวดเร็วภายในเดือนสองเดือน

นี่สิสิ่งที่ผมจะต้องชี้แจงคือผมรักในประเทศนี้
เพราะกระบวนการยุติธรรมนี่แหละครับ
กระบวนการยุติธรรมทำให้เราต่อสู้ได้
กระบวนการยุติธรรมไม่สามารถตัดสินในทางโซเชียล
บอกปุ๊บตัดสินติดคุกปั๊บ
สารก็ต้องดูหลักฐานที่ถูกต้องครบถ้วนชัดเจน
บางทีอาจจะไม่ถูกใจประชาชน
สถิตยุติธรรมไม่ใช่สารโซเชียลนะ

แต่มันเป็นข้อดีหรือไม่ล่ะที่มีการติดตามเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าดีเพราะว่าเมื่อกระแสสังคมจับจ้อง
เราเคยมีประวัตินะแต่ประวัติในอดีตเนี่ย
ไม่สามารถจะมาบ่งบอกในปัจจุบันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยกตัวอย่างคดีของนายบอส

โยกไปย้ายมาขับรถไปชนตำรวจตายกลางเมือง
เสร็จแล้วก็โยกไปกว่าจะไปมอบตัวอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จพอนั่นปุ๊บหายไปเลย

เอาคดีนี้เอ๊ะใช่เปรมชัยไหม

เราต้องมาดูขั้นตอนของกฎหมายหน่อยนึง

แน่นอนทุกคนต้องเคารพกฎกติกานี้ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน

คือใจเย็นขอดูข้อกฎหมาย

เรารักในกระบวนการของกฎหมายหรือเปล่า

ตัดกุมภามียี่สิบแปดวันเองด้วย

จะให้เร็วแค่ไหนผมหมดเรื่องหวยกลับมาเปรมชัยอีก

ผมจะชี้แจงให้ถึงขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมของคดีนายเปรมชัยครับ

ช่วงหน้ามาดูขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม
แล้วก็ดูซิข้อพิรุษที่ว่าเนี่ย

สักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนใจใช่ไหมครับคุณนิวครับ
ว่าคดีนายเปรมชัยเนี่ย

เป็นคนที่มีฐานะทางสังคม

ก็คงจะรวยนะเพราะว่ารับงานเป็นแสนแสนล้าน

พกปงพกปืนเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

พบซากสัตว์ล้วน

แต่ก็มีเสียงบอกว่า
เปรมชัยคงจะมีอิทธิพล

มีพิรุษ
คมตั้งคำถามโซเชียลบอกนะ
ทำไมสอบเจ้าหน้าที่มากกว่าผู้กระทำความผิดล่ะ
นายวิเชียนเป็นผู้ที่จับ
เป็นเจ้าหน้าที่เล็กสอบจังเลยนะ
อะ ทำไมสอบก็เพราะว่าอะไรล่ะ
ก็เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นระบบกล่าวหา
ก็จะสอบเจ้าหน้าที่มากกว่าผู้กระทำความผิด

ผมไม่มีอะไรให้สอบผมจะให้การในชั้นศาล

ก็เพราะเจ้าหน้าที่เป็นพยาน

ก็เป็นเหมือนการรวบรวมพยานหลักฐาน
เป็นพยานหลักฐานคุณนิวถ้าผมไม่สอบเจ้าหน้าที่แล้วจะเอาที่ไหนไปฟ้องอะ
ก็ทำให้งานมันช้าลงไปนะคะ
ก็ช้าก็ผมมีสิทธิ์อยู่

อันนี้ตำรวจบอกนะไม่ใช่ผมบอก

แต่เขาสอบเจ้าหน้าที่เพราะเป็นพยานหลักฐาน
ไม่งั้นเวลาส่งไปให้อายการ
อายการบอกเอ๊ะจะเอาอะไรไปฟ้อง
ที่คลิปเสียงที่บอกว่ามีการติดสินบงสินบนน่ะ
เขาบอกว่าลบไปแล้ว
เพราะว่าได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปแล้ว
ลบไปนั่นมีความหมายว่าเขาได้ฟังกันหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นมันมีหลักฐานมีพยานนะครับ
ที่จะสามารถใช้ในการรวบรวมเป็นพยานหลักฐานหนึ่ง
ถึงลบไปก็ไม่มีประโยชน์นะ
สามเขาบอกว่ายังไม่ได้ระบุว่านายเปรมชัยเป็นคนยิง
ลายนิ้วมือนายเปรมชัยอยู่ที่ไกล
ที่ปืนก็ปืนในเปรมชัย
แต่เห็นป่ะตอนยิงอะ ก็ต้องมีพยานหลักฐานก็ต้องสืบสวน นะ ค่ะ
ข้อที่สี่หนีหรือเปล่า
คือนี่คือระบบของความยุติธรรม
นายเปรมชัยได้ประกันตัวไหม ได้ประกัน

ก็แสดงว่านายเปรมชัยผ่านการพิจารณานะ
ก็จะทำยังไงได้ระบบมันเป็นอย่างนี้

ข้อห้า ทารุณกรรมสัตว์
เขากฎหมายระบุไว้ว่าการทารุณกรรมสัตว
สัตว์ก็หมายถึงสัตว์เลี้ยงสัตว์ภาษณะสัตว์ใช้งาน
สัตว์ป่าเนี่ยโดนลงโทษมากกว่า
มากกว่าข้อหาทารุณกรรมสัตว์
ก็เปรียบเสมือนว่าจับคนฆ่าคนตาย
แล้วยังไปเล่นข้อหาอาณาจารย์เล็กน้อย

และสัตว์เนี่ยก็ไอ้รัฐมนตรีผ่านมา
รัฐมนตรียังไม่ระบุเลยสัตว์ประเภทไหน

ซึ่งเป็นกฎกระทรวงที่จะเพิ่มเติมขึ้น

อาจจะช้าสำหรับกองเชียร์ไงคะ

เดือนจะเอาทันใจสารโซเชียลหรือยังไง
การที่จะมีกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่สามารถตัดสินดังใจ

แต่ตรงนี้ครับที่ผมจะชี้แจง
แล้วผมไม่ได้ชี้แจงให้ใครโดยทั้งสิ้น
แต่ผมชี้แจงตามข้อเท็จจริงตามกระบวนการกฎหมายของเรานี่แหละ
เพราะว่าถ้าหากใครทำผิดก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ ใน
นายเปรมชัยกระทำความผิดเมื่อไหร่
วันที่จับได้วันที่สี่กุมภา สี่กุมภา
ตำรวจจับกลุ่ม ค่ะ นะตำรวจจับกลุ่มเริ่มจากนายวิเชียนมาแจ้ง
แล้วไปทำผิดไปเจอปืนเจอเสือนี่
ก็ส่งตำรวจทองผาภูมิถูกไหมครับ
ตำรวจมีเวลากี่วัน มีเวลา แปดสิบสี่ วันทั้งหมด
วันหรือเจ็ดผลัดผลัดละสิบสองวัน
เพื่ออะไรครับเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าคุณทำเร็วแล้วถ้าเกิดเขาไปมีช่องว่างไปหลุด

ก็ไม่ได้มันก็เป็นข้อบกพร่องถ้าหากต้องต่อสู้
เอาใช่ไหมเอาก็จะทำได้
เพราะขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนการจับกลุ่มแจ้งก่อหาแจ้งสิทธิ์
ควบคุมตัวในช่วงแรกสี่สิบแปดชั่วโมงสองวัน

ไม่มีอำนาจแล้วสี่สิบแปดชั่วโมงก็หมดอำนาจแล้ว
ก็ต้องไปขอสารนะฮะ
ขังฝากขังแต่เขาประกันตัว

ทีนี้ตำรวจก็ต้องส่งสำนวนหลักฐาน
ไอ้สำนวนเนี่ยมันสำคัญนะ
สำนวนหมายถึงพยานหลักฐานที่ต้องรวบรวมมาทั้งหมดนะครับ
รวบรวมมาถ้ารวบรวมดี

อายการเขามีเวลาหรือเปล่า
ไอ้ตรงนี้สิน่าจะตั้งดาวไว้หน่อยว่า
ทางอายการนี้ยังไม่มีเวลานะครับ

อายการก็ต้องพิจารณาใช่ไหมครับ
ว่าหลักฐานของตำรวจใช้ได้หรือเปล่า
เกิดมีข้อบกพร่องตีกลับไป
มีระยะเวลาในการพิจารณาเท่าไหร่คะ

ก็ต้องดูเลยครับสำนวนหลักฐานของตำรวจส่งมาเป็นยังไง

ถ้าเกิดอายการบอกไม่เห็นด้วยนะ
ไม่สั่งฟ้องดูแล้วอุ้ยฟ้องไปก็แพ้นะ

ก็ต้องส่งไปเลยนะครับนะ
ถ้าคดีหนักก็ใต้พบตรนะฮะ
ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยที่อายการไม่สั่งฟ้อง ค่ะ
ถ้าไม่เห็นด้วยไปสู่อายการสูงสุด
อายการสูงสุดเป็นผู้ตัดสินครับ
ถ้าไม่เห็นด้วยว่าอุ้ยแพ้แน่

แต่ถ้าต่างจังหวัดก็ต้องไปส่งให้ผู้ว่า

กระบวนการนี้เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้เพิ่มเติม
ท่านผู้ชมได้เห็นจะว่า

มันไม่สามารถตัดสินได้ภายในสามสิบวันหกสิบวัน

ไม่ว่าไหว้ใครนะคุณนิว

มาตีแสกหน้ากันต่อนะว่าขั้นตอน
หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ค่ะ

อืมมีการขุดคุย

จากที่เสือดำยังไปถึงที่ใช่ไหม
เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องการส่งสำนวน

ที่ตำรวจจะมีเวลา

ถ้านับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปด

วันที่สิบสองกุมภาครบสี่สิบแปดวัน

วันก็ครบประมาณ๒๕มีนา
ศรีวราก็บอกแล้วบอกว่าจะเสร็จก่อน
นะคือผมอยากให้พยานหลักฐานนี้แน่นมากกว่านะ
เพราะระดับคุณระดับเปรมชัยเนี่ยคุณคิดว่าเขามีตังค์จ้างทนายเก่ง
นี่เป็นกฎหมายนี่คือกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งจะต้องหาข้อต่อสู้เล็กน้อยเอามาสู้หมด
ค่ะอะไรเป็นพยานหลักฐานได้ ไอ้ที่พูดอะ
มันพูดได้ก็ผมบอกแล้วไงคุณพูดได้ก็หลักฐานพยานอะไร
เห็นจะแต่ไอ้นั่นมันไม่ได้อยู่ในสำนวน
มันไม่ได้เอาที่เขาแถลงข่าวมาลงในสำนวน

ทำไมครับตำรวจเป็นผู้ทำสำนวนใช่ไหมครับ

เป็นพยานและจะต้องใช้หลักฐาน

ดังนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยที่ผมดูแล้วเนี่ย

เสือดำหรือเสือดาวนี่ยังไม่รู้เลย

ของตำรวจเขาบอกวันที่เจ็ดวันที่แปด
อีกสองสามวันเนี่ยจะบินไปสอบเองเลย
พยานหลักฐานอ่อนหรือเปล่า

คือจะต้องรอการสรุปข้อมูล
ไม่ใช่การแถลงข่าวหรือการพูดลอย

เพราะเขาบอกว่าก็ส่งให้ทางสื่อหรือส่งให้ตำรวจหมดแล้ว

คือมันไม่สามารถสรุปสำนวน

พยานหลักฐานจะแข็งแรงหรือจะอ่อนแอ

จะส่งไปที่ไหนครับอายการ
อายการเห็นด้วยอื้อหือ
เห็นแล้วพยานหลักฐานแน่นหนา

อุ้ยตรงนี้มันอ่อนนะอ่อน

สอบประเด็นสมมุติสอบประเด็นงาช้างมาใหม่ซิ

ดังนั้นพยานหลักฐานเนี่ยสำคัญเมื่อ

มีความชัดเจนมั่นคงแล้ว
ส่งไปให้อายการอายการสั่งฟ้อง

สารสถิตยุติธรรมนะไม่ใช่สารโซเชียล
ก็มีกระบวนการอีกถูกไหมครับ
เมื่อกระบวนการที่สารสถิตยุติธรรมเนี่ย

สารชั้นต้นถูกไหมครับสารชั้นต้น
ต่อสู้กันคุณคิดว่าใช้เวลาสักกี่ปี
มันก็ต้องเป็นปีไหมอะคะ

สมมุติละกันว่ามีการต่อสู้กันอย่างนั้นอย่างนี้

และคดีที่สังคมให้ความสนใจ

เสร็จแล้วตัดสินมาอุทธรณ์อีกล่ะ

ผมก็ว่าสองปีเอาอีกสองปี

ทีนี้ดีกาคุณคิดว่าแหมมันจะเร็วไหม
ดีกาก็น่าจะต้องทบทวนเยอะหน่อย

นะอยากจะเร็วมากนักใช่ไหมโซเชียล
นะฮะตรงนี้มาเจ็ดปีแล้วนะครับ

กว่าจะยื่นเอกสารกว่าจะมีขั้นตอนของกฎหมายทางธุรการ

นะครับตรงนี้เจ็ดปีนะ

วันนี้โซเชียลผ่านไปกี่เดือนฮะ

พยานหลักฐานอ่อนไม่ได้เจ้าหน้าที่ไม่เอาใจใส่
ตำรวจไม่เอาจริงเอาจังโอ้ยหลุดแน่
คือกระบวนการกฎหมายของอารยประเทศเนี่ยมันมีขั้นตอนนะ

กว่าจะถึงดีการนี้เป็นสิบปีนะครับคุณนิวครับ

เรื่องของการรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานให้มันหนักแน่นมากพอ
ตำรวจจะอยู่ระยะเวลาแปดสี่วัน ค่ะ

สำนวนการสอบสวนเนี่ยจะต้องมั่นคงจะต้องแข็ง
จะต้องไม่มีจุดรั่วไหลนะฮะ

ใหญ่โตไม่ใช่รวยคดีอุกอาจ
แล้วก็ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วย

มันก็เลยทำให้

คือมันเป็นชั้นนะครับก็คือชั้นของตำรวจ
ผมไม่ให้การ ผมมีสิทธิ์

ผมจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แล้วการกรณีที่คนมีคดีแบบนี้
ถ้าจะไม่ให้การในชั้นสอบสวนไปให้การในชั้นศาล

แล้วแต่บางคนอาจจะยิ่งแย่
เพราะการให้การชั้นสอบสวนเป็นการให้การชั้นสำคัญ
สำคัญยังไงเพราะคดีเกิดขึ้นสดร้อนนะฮะ
บางคนคิดว่าจะไปให้การชั้นศาล
ต่อสู้ไปต่อสู้มาพลาดติดคุก
การให้การชั้นสอบสวนก็มีประโยชน์ในส่วนหนึ่ง
การที่จะพูดข้อเท็จจริงเพื่อให้ทางตำรวจเขาได้รู้
เอาล่ะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อผมได้ชี้แจง
ให้เห็นแล้วว่าขั้นตอนต่างจากตำรวจจับกลุ่ม
จากกระทำความผิดจับกลุ่มส่งไปตำรวจ
ตำรวจมีเวลาส่งไปอายการอายการสั่งฟ้องไปที่ศาล
สารพิจารณาคดีกว่าจะต้นกว่าจะอุทธรณ์กว่าจะดีกา
การมีเวลาก็คงไม่ใช่เวลาแค่สามสิบวัน

มีการสอบสวนมีพยานมีอะไรต่างที่ผมได้ชี้แจงมา
ที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ
พยานหลักฐานเนี่ยคุณนิวครับ
จะต้องมั่นคงจะต้อง
ถ้าผมมีเจ้าหน้าที่มาให้ปากคำอยู่คนเดียว

ถ้าเจ้าหน้าที่มาให้การอยู่ครั้งเดียว
เขาอาจจะลืมในข้อเท็จจริงต่าง

คุณว่าไอ้งาช้างเนี่ยมันงาในงานอก

ดังนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยคือบุคคลสำคัญที่จะนั่งให้ความร่วมมือที่สุดครับ ตรงนี้แหละครับดาวไว้เลยสำหรับผมในฐาน
ผ่านคดีมามากผมขอดาวไว้เลยครับว่า
พยานหลักฐานเนี่ยในคดีอาญาเนี่ย
เป็นประจักษ์ที่สำคัญที่สุด
ตำรวจจะต้องทำสำนวนได้

ที่เจ้าหน้าที่อุทยานคือผู้ที่เป็นพยาน

หลังจากนั้นจะเป็นอย่างไร